ผมบอกว่าให้แม่บอกเร็วจับได้พรุ่งนี้สองวันสามวันขอให้จับได้
ก็ติดเหตุการณ์นี้แหละคุณผู้ชมที่ได้ชมไตเติลกันไปต้องแยกมันเป็นสองเรื่องในคดีเดียวกัน
มีผู้หญิงคนหนึ่งถูกผู้ชายเมายาไปฆ่าตายเหตุผลเพราะว่าผู้ชายคิดว่าผู้หญิงคนนี้ไปทำให้เมียเนี่ยเลิกกับเขา
ก็เลยเสพยาจนเมาแล้วไปฆ่าเขาตาย
แล้วพอฆ่าตายเสร็จปุ๊บก็กลับไปบ้านอย่างสบายใจเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วเด็กจะพูดเร็วเขาก็เลยคิดว่า

ถูกต้องหลังจากนั้นเผาศพ
เสร็จปุ๊บคนร้ายเดินไปที่วัด

ที่วัดก็เลยไม่รู้ว่าเป็นเพราะตัวเขาเองสำนึกผิด
ความที่มันเกิดขึ้นกันก่อนย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้คืนของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยตำรวจสพกุสุมานที่สกลนคร
รับแจ้งว่ามีคนถูกฆ่าตายภายในบ้านนะฮะก็ไปตรวจสอบ
พบผู้เสียชีวิตคือนางสาวถาวรปานจันทร์อายุสี่สิบหกปี
นอนเสียชีวิตอยู่ที่ประตูหน้าบ้านสภาพหน้ากับศีรษะนั้นเละเลยครับ
มีของมีคมฟันเต็มไปหมดเลยตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็เข้าไป
ชนสูตรศพแล้วก็กู้ภัยนำร่างของผู้ตายส่งโรงพยาบาล
ญาติก็รับศพมาประกอบพิธีแล้วก็สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็เร่งติดตามตัวคนร้าย จากนั้นบ่ายของวันจันทร์ที่ผ่านมา
ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้คือนายกิติศักดิ์อายุสามสิบสี่ปี
หรือว่าในแขกแล้วก็นำตัวในแขกไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แขกบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้ผมมาเลิกกับเมีย
เพราะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปเกี่ยวข้าวกับทางด้านของผู้ตาย
แล้วก็ถูกผู้ตายต่อว่าเรื่องที่เมียเขาทิ้งไป
เพราะว่ามึงเป็นคนไม่ดีเป็นคนขี้คุกอะไรว่าอย่างนั้น
คือตามภาษาชาวบ้านนะฮะเมียถึงเลิกไปไงนะฮะ
ก็ไม่ได้คิดอะไรก็หลังจากนั้นก็เลยเอาเงินสี่สิบบาทไปซื้อยาบ้ามาเสพ
พอเสพปุ๊บคิดถึงเรื่องที่โดนด่า
คิดถึงเรื่องที่โดนถานางถาวรด่าแล้วแบบมันของขึ้นมา
นะแล้วก็ประกอบกับว่าจะขอติดต่ออดีตภรรยาก็ติดต่อไม่ได้
อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ไม่ให้เบอร์เอาไว้สุดท้ายก็โมโห
ก็เลยย้อนกลับไปฆ่านางถาวรจนตายนะฮะ
ผู้ต้องหาก็บอกว่าหลังเกิดเหตุก็เดินกลับไปบ้านหน้าตาเฉย
ล้างมือล้างไม้นอนหลับกันไปตามสบายตามปกติ
ขึ้นมาก็ใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าอยู่ในบ้านนะฮะ
ช่วงบ่ายเดินไปที่วัดเขามีพิธีเผาศพผู้ตายอยู่
นะฮะแล้วก็ตัวเองก็ตัดสินใจเดินไปสารภาพผิด
ก็โดนตำรวจจับกลุ่มคางานศพนะฮะในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรอง
ไว้ก่อนและพกอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
จับเรื่องของข้อหาเสพยาบ้าไปด้วย
สุดท้ายตอนนี้นำตัวไปฝากขังแล้ว
ทีนี้มาดูที่เรื่องของที่บอกว่าเอาใบบอนไปป้ายปากศพหน่อย
ลูกชายของผู้ตายก็เป็นทหารเกณฑ์คือพลทหารสมรัก
บอกว่าแม่อยู่บ้านคนเดียว
ตอนแรกน่าสันนิษฐานว่าแม่อาจจะเป็นการถูกฆ่าชิงทรัพย์หรือเปล่า
เพราะว่าคนร้ายก็ไม่ได้มีการข่มขืนอะไร
แต่แม่ก็มีการต่อสู้เลยถูกคนร้ายฆ่าไป
เขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนลงมือฆ่าแม่
เท่าที่รู้แม่ไม่เคยมีปัญหากับใคร
แต่ว่าวันเผาศพแม่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ย
คนเท่าคนแก่เขาบอกว่าเขาเชื่อ
ก็เลยมีการทำพิธีเอาใบบอนไปทาที่ปากศพคือปากแม่เขา

เพื่อให้วิญญาณของแม่มาบอกมาเข้าฝันหน่อยสิ

จะได้ให้ตำรวจนั้นไปสืบไปจับมาดำเนินคดี
แต่จู่เนี่ยนายกิติศักดิ์หรือว่านายแขก
เดินไปที่วัดเองแล้วบอกว่า
นี่แหละผมเป็นคนฆ่าแม่เองแหละ
เป็นคนฆ่านางถาวรเนี่ย
เพราะว่าคือนางถาวรทำให้เขาเลิกกับเมีย
แล้วก็ไม่ยอมให้เบอร์ของอดีตเมียเขาด้วย

ทำไมต้องมาทำกันขนาดนี้ล่ะ

ไปฟังเสียงลูกชายผู้ตายหน่อยนะครับ

ตัดมาเป็นยาวประมาณนิ้วนึงครับ

ป้ายปากแก

ไม่เชื่อผมก็ไม่ลบหลู่นะครับ
เป็นเรื่องจริงครับ ก็

เผือเป็นคุณยายของในแขกผู้ต้องหา

ยายไม่รู้นะว่าหลานไปฆ่าคนตายมา
เพราะปกติเนี่ยมันก็ไม่ค่อยพูดอะไรนะฮะ
แล้วก็มีอาการทางจิตเวทร่วมด้วยหรือเปล่า

แล้วก็ถามหลานว่ายาอะไรอะ
หลานก็บอกว่ายาหายบ้า

พอหลานกินเข้าไปก็มีอาการดีขึ้นก็หายบ้า
หากไม่กินก็จะเสื่องซึมเหงาซึม
ไม่คิดว่าหลานจะไปก่อเหตุฆ่าคนตาย

หลานมาก้มกราบเท้าด้วยนะ

เธอก็บอกว่ายอมรับกับสิ่งที่ทำลงไปแล้วกันนะหลาน

หลานชายเคยถูกจับเรื่องของคดียาเสพติดมาแล้ว
เคยคิดผูกคอฆ่าตัวตายมาแล้วแต่ก็ไม่ตาย

เพราะว่าคือตอนนั้นผูกคอมันไม่ตายก็ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองมันไม่ทัน

จนกระทั่งหลานเนี่ยมีเมียใหม่แต่ก็เลิกลากันไปแล้วกลับมาอยู่บ้านสุดท้ายก็ อาการไม่ดีขึ้นแล้วพอเมียเลิกไปก็ไปติดยาอีกก็ประสาทหลอนไปเสพยาใครว่าก็เนี่ยไปไปทำร้ายเขาแบบนี้สุดท้ายก็ไปฆ่าคน ตาย นะครับ ค่ะ อืม อืมอะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นเพราะว่าใบบอนหรือว่าเพราะอะไรนะคะแต่ อืม